คุณผู้ชมจำเรื่องน้องเจี๊ยบได้ใช่ไหมคะนางสาวกัญญาวีซาเสนอายุยี่สิบหกปี
มุกดาหารที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดสิงหาคมทางครอบครัวออกตามหา
ไปเจอรอยเท้าและรองเท้าถอดทิ้งไว้ทางเข้าสำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตร
ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่น้องเจี๊ยบเคยไปปฏิบัติธรรมแล้วก็อยู่ที่นั่นอยู่ประจำ
แต่พอเข้าไปหาในสำนักสงฆ์ไม่เจอน้องเจี๊ยบครับ
เมื่อวานนี้ค่ะมีพลเมืองดีแจ้งกับทางครอบครัวของน้องเจี๊ยบว่า
น้องเจี๊ยบไปอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาน้อยดอยอภัยจังหวัดกาฬสินธุ์โน่นค่ะ เจอแล้วค่ะ ทางครอบครัวก็เลยไปรับตัวนะคะแต่ทางครอบครัวบอกว่า เอาเจอแล้วเหรอฮะ ครับ
สงสัยว่าน้องเจี๊ยบไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง คุณจิรายุทธบุญชูทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่ชายของน้องเจี๊ยบนะคะนายอภิสิทธิ์ซาเสน
พี่ชายของนางสาวกัญญาวีอะค่ะนายอภิษฎบอกว่าดีใจมากที่เจอน้อง
ขอบคุณคนที่เป็นพลเมืองดีนะคะโทรบอกจนพาน้องเจี๊ยบกลับมาได้
แต่นายอภิษฎบอกว่าช่วงที่ไปรับน้องเนี่ยที่สำนักสงฆ์เขาน้อย
ดอยอภัยจังหวัดกาลสินน้องมีท่าทีเกร็งแปลก
เหมือนกับไม่ไว้ใจคนในครอบครัว แต่คนในครอบครัวตอนที่ไปรับ ครับ
ก็พยายามคุยอะค่ะคุยอยู่พักนึงน้องก็ยอมกลับ
พาน้องไปพบแพทย์นะคะที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ
จังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้น้องเจี๊ยบ
ยังอยู่โรงพยาบาลค่ะ พี่ชายบอกว่าเมื่อวานนี้
ตอนที่คุยกับน้องสาวอะนะคะ น้องสาวเล่าให้ฟังว่า
กลางดึกสิบเอ็ดสิงหาคม ที่หายตัวไปอะนะ
วันนั้นน่ะ ก็คือหนีออกมาจากบ้าน เดินเท้าไปที่สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตร
เก็บของแล้วก็เดินออกจากวัดเดินผ่านไร่มันสัมปะหลัง
ครับ แล้วก็เดินเท้าออกไปจนถึงถนนใหญ่ อืม
ระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเลยนะคะคุณผู้ชม ครับ
แล้วตอนมืดแล้วด้วยอะดึกแล้วอะค่ะน้องเจี๊ยบบอกพี่ชายว่าก็ไปโบกรถ
บอกให้รถไปส่งที่สำนักสงเขาน้อยโดยอภัยที่จังหวัดกาลสินหน่อย
และระยะทางเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยหกกิโลค่ะ แต่พี่ชายบอกว่าก็ยังไม่ได้ถามน้องนะ
ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดินทางกับใคร ไปทำไมที่นี่คือรายละเอียดยังไม่ถาม
แค่ไปรับตัวน้องมาแล้วพาน้องไปหาหมอก่อนแต่ทางครอบครัวบอกว่ามันแปลกอะค่ะ
ทำไมน้องเจี๊ยบเดินไปโบกรถเองระยะทางที่เดินยี่สิบกว่ากิโลค่ะคุณผู้ชม
เดินเท้าแล้วก็กลางดึกด้วยนะคะครับแล้วทำไมเดินไปไกลขนาดนั้น
ก็เลยสงสัยว่ามีใครอยู่เบื้องหลังพาน้องเจี๊ยบไปอยู่ที่จังหวัดกาลสินหรือเปล่า
เจอตัวก็ดีใจเพราะว่าไม่รู้ว่าที่หายไป
ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าครับตอนนั้นก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่า
จริงหรือเปล่าจะอยู่หรือเปล่าครับก็เลยก็เลยไปดูครับ
ยังสงสัยอยู่สงสัยในพฤติกรรมของวัดของ แม่ขาวครับแม่ชี
ครับครับ สงสัยว่าเขาเป็นคนพาน้องสาวไป ครับ ไปคืนนั้นเลย ครับ
จากจากจากที่น้องพูดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
หรือหรือมีใครให้น้องพูดแบบนี้หรือเปล่าครับ ไม่เชื่อแน่ไม่เชื่อแน่ แต่ทางเราไม่เชื่อแน่
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตรนะคะไปสอบถามพระอาจารย์คำนวณ
ถิตยาโนเป็นประธานสำนักสงฆ์อะค่ะเกี่ยวกับข้อสงสัยของครอบครัวของน้องเจี๊ยบเขาอะนะคะ
แต่ว่าตอนที่ทีมข่าวไปถึงพระอาจารย์คำนวณไม่อยู่ก็ไปคุยกับพระในสำนักสงฆ์
ก็ไม่มีใครรู้ว่าพระอาจารย์คำนวณไปกิจนิมนต์ที่ไหนจะกลับมากี่โมง
ทีมข่าวก็พยายามที่จะสังเกตที่กระดานกิจนิมนต์นะคะก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้ค่ะ
พระอาจารย์คำนวณมีกิจนิมนต์ที่ไหนครับทีมข่าวของเราก็รอนะคะ
พยายามดูที่บอร์ดที่กระดานแบบนี้ค่ะว่ามีเขียนไว้ไหม
ก็ไม่มีอะไรครับรอจนถึงเย็นค่ะพระอาจารย์คำนวณก็ยังไม่กลับนะคะ
อืมก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอทีมข่าวก็เลยไปคุยกับทางตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทนามพาณิชย์นอก สารวัตรสภป่าไร่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่เจอตัวน้องเจี๊ยบเนี่ยก็ถือว่าจบในส่วนของคดีคนหาย
ครับแต่ถ้าทางครอบครัวติดใจสงสัยว่าน้องหายไปได้ยังไง
มีใครพาไปไหมตำรวจก็ยินดีจะรับเรื่องไว้นะคะ
เมื่อวานนี้ได้มีการเรียกพระอาจารย์คำนวณไปสอบปากคำไปสอบถามนะคะ
อาจารย์คำนวณยืนยันว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องของน้องเจี๊ยบหายตัวไป
เพราะสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยน้องเจี๊ยบเข้าไปที่สำนักสงฆ์
เหมือนกับที่น้องเจี๊ยบบอกไปเก็บข้าวเก็บของเนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้องเจี๊ยบออกไปตอนไหน
ไปที่กาลสินได้ยังไงใครพาไปคือพระอาจารย์คำนวณบอกตำรวจว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม คือทางครอบครัวก็ยังติดใจเรื่องเงินแสนกว่าบาท
ใช่มันมีประเด็นเรื่องเงินด้วย ที่น้องเจี๊ยบเนี่ยบอกให้คุณแม่เนี่ย
ช่วยเอาที่ไปเข้าหน่อยแล้วเอาเงินมาแล้วก็จะไปลงทุนอะไรกับ
ญาติของพระในสำนักสงฆ์เนี่ยนะ อืม
สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตร นะแต่ป้ายเขาใช้คำว่า ใช่
วัดป่าเทพนิมิตรแต่ก็เป็นสำนักสงฆ์ใช่นะ